ไปดูไฟไหม้บ้านหลังใหญ่ครับปลูกอยู่กลางเนินเขาที่จังหวัดแพร่
เสียหายไปทั้งหลังเลยครับไปดูความเสียหายเขาบอกมูลค่าสี่ล้านบาทนะครับ
เนี่ยฮะหมดเลยนะฮะนี่เป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หมู่สองตำบลบ้านหนุน อำเภอ สองจังหวัดแพร่ครับ รถ ดับเพลิงบ่มาสัก คันแต่
ซึ่งอยู่ติดถนนสายร้องกวางงาวฮะเปลวไฟเนี่ยมันลุกไหม้บ้านสองชั้นครับ
หลังใหญ่เลยนะครับตั้งอยู่บนเนินเขาไหม้อย่างเร็วเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงเนี่ยจากพื้นที่ใกล้เคียงแปดคันไปฉีดน้ำสกัดไฟ
ใช้เวลาตั้งกว่าชั่วโมงนะครับกว่าจะดับได้กว่าจะควบคุมเอาไว้ได้
พบว่าไฟเนี่ยไหม้บ้านแล้วทั้งหลังครับ
บ้านหลังนี้เป็นของดาบตำรวจสุธีรุ่งเรืองวงนะครับท่านรับราชการอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ช่วงที่ไฟไหม้เนี่ยเคราะห์ดีนะครับดาบท่านไม่อยู่ภรรยาไม่อยู่
ลูกอีกสองคนไม่อยู่จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนความเสียหายโอ้โหหลังใหญ่อะฮะเขาบอกว่าสี่ล้านไม่อยู่อะ
กว่าสี่ล้านบาทได้ครับ ส่วนสาเหตุก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ครับ
เดี๋ยวจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งในวันนี้นะครับโอ้เสียดายจริงบ้านสวยด้วย